ถ้าพูดถึงดาราสายมูค่ะยกให้พี่สมจิตจงจอหอคนนี้เลยค่ะ
เพราะว่าแกทำบุญเยอะมากนะคะแล้วดิฉันก็ไปเจอตามงานบุญเยอะมาก
แกบอกว่าที่ไหว้พระเยอะเพราะว่าเกจิอาจารย์เยอะนะคะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยความมูของพี่สมจิตนั้นโอ้โหโดนจิตโดนใจเรามาก
มูยันเสื้อคุณผู้ชมนะคะ
คือมูเตรลูยันเสื้อที่ใส่และข้อมือก็ยังมีกำไรที่ปลูกเสกมาอย่างดี
แกบอกว่าใส่แล้วเฮงใส่แล้วปังค่ะ
คิดดูเองคุณผู้ชมตอนนี้พี่สมจิตมีละครทั้งหมดหกเรื่องด้วยกัน

เรียกได้ว่าคิวของพระเอกบางคน
ยังไม่แน่นเท่าคิวของพ่อพระเอกเลย
คือพระเอกก็คือฮอตอยู่แล้วแต่พ่อพระเอกฮอตกว่า
ประมาณนี้คุณผู้ชมไม่เชื่อไปฟังดีกว่านะคะ
แล้วก็ไปดูดีกว่านะว่าเครื่องรางของขัง
สมจิตพกไว้ติดตัวตลอดมันคืออะไร

ใครก็อยากทำมาหากินก็อยากมีกำไร

เป็นยันอาจารย์นะโมพุทธายะ

บางงวดก็ซื้อมั่งบางไม่ซื้อมั่ง
แต่หลักเรื่องราวที่ปังกับตัวเองก็คือเรื่องของงาน

ของซีรีส์ของพี่ธัญญาครับ
และหนึ่งในสามนางที่อยู่ตรงนี้

เฮ้ยติดตามดูนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมแบบว่าที่ดูสดตอนนี้
นางนี้ใครจะได้ประกบพี่สมจิตนะคะ
คือพี่สมจิตเป็นพระเอกแล้วพวกเราเป็นนางเอกอย่างนี้เหรอ เอาได้ปะล่ะ